คุณผู้ชมคะไปช่วยเหลือวัดดังที่ลำปางกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ญาติโยมก็ดีคนปฏิบัติธรรมก็ดี
แม้กระทั่งพระกระทั่งเจ้านี่โอ้โห มือแทบหักค่ะ
เพราะว่าถูกกองทัพแมลงปีกแข็งหรือว่าแมลงกระเบื้องเนี่ย
บุกวัดเขาบอกมีมากถึงครึ่งแสนเลยนะคะ
กวาดกันจนไม่หวาดไม่ไหววันแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
แม่ส่งนักข่าวไปนักข่าวบอกโอ้โหเหยียบเข้าไปปุ๊บขนลุกเลยอะค่ะ
วัดพระพุทธบาทสุธาวาสในตำบลวิเชษนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
ซึ่งเป็นวัดชื่อดังเนี่ยเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่รอต้อนรับอยู่เลยคือนี่ค่ะ
แมลงกระเบื้องหรือว่าแมลงปีกแข็งมันจัดอยู่ในสัตว์ประเภทด้วงปีกแข็งนะคะ
มันบินเข้ามาอาศัยอยู่รอบโบสถ์และในวิหารอยู่แบบนี้สามปีแล้วค่ะ
เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมของสงฆ์เหลือเกินที่ผ่านมาญาติโยมเนี่ยนะ
ก็เอาไม้กวาดมากวาดทุกวันเลยไม่ให้แมลงไปรบกวนคนที่มาปฏิบัติภารกิจสงฆ์ในวัด
ไม่ให้รบกวนพระสงฆ์ในวัดแต่ว่าระยะหลังเนี้ยค่ะ
มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นผิดปกติวัดนี่ไม่สามารถสวดทำพิธีอะไรได้เลยนะคะ
ต้องย้ายไปทำนอกวัดไปทำที่อื่นนะคะก็เลยตอนนี้เดือดร้อนมาก
พระครูสังวรศิรคุณหรือว่าครูบาคำปอนเจ้าอาวาสบอกว่าเดือดร้อนจริงๆ
ไม่กล้ากำจัดแมลงหรือเข้าไปฆ่าแมลงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาป อืม
ศีลห้าข้อแรกก็ห้ามแล้วอะค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ
และประเด็นก็คืออย่างที่บอกมันไม่เคยระบาดแบบนี้มาก่อนเลย
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า คร่าวประเมินด้วยสายตาแล้ว
น่าจะมีห้าหมื่นตัวขึ้นไปแถมมันยังขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย
ท่านบอกว่าทุกวันนี้นะกิจของสงฆ์อย่างแรกที่ทุกคนตื่นเช้ามาต้องทำแล้ว
หลังจากใส่บงใส่บาทเนี่ยกวาดแมลงค่ะ
พระท่านบอกกวาดจนแขนจะหักมือจะหักกวาดไม่ไหวแล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อยได้ไหม
หาข้อมูลมาให้วิธีกำจัดแมลงกระเบื้องหรือว่าแมลงปีกแข็งแบบนี้เขาบอกมีสองวิธี
ถาวรกับชั่วคราว ถ้าถาวรต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นพวกสารเคมีที่เอาไว้พ่นยุงอะค่ะ ต้องใช้วิธีนั้น ครับ อืม
แต่ถ้าชั่วคราวคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่ากลัวว่าไม่อยากฆ่าใช่ไหมคะ
ถ้าชั่วคราวนะคะเขาบอกว่าให้ต่อหลอดไฟนีออนห่างจากตัวพื้นที่ตัวบ้านตัววัดเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร
สูงจากพื้นประมาณ สอง เมตรนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นสังกะสีทำเป็นโคมโค้งไว้รอบๆกับหลอดไฟนีออนที่ต่อไว้
แล้วเอากระมังใส่น้ำเนี่ยวางเอาไว้ข้างล่างค่ะเขาบอกว่าฝูงแมลงกระเบื้องเนี่ยจะมาเล่นไฟ
พอมันบินชนโคมไฟปุ๊บมันจะตกลงไปในกระมังอ้าวก็ตายอยู่ดีใช่ไหม

เขาบอกว่าเป็นกระมังผสมน้ำกับผงซักฟอกหนึ่งถึงสองกำมือ